ของกลุ่มทุนจากอิซูซุประเทศไทยนะครับ
รวมตัวกันแล้วก็มอบเงินนะครับ
ห้าแสนบาทในการสนับสนุนทีมให้กับเบสบอลไทย

ศักยภาพกีฬาเบสบอลของประเทศไทย

พร้อมชุดแข่งขันให้กับทีมเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย

ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้

ในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้

เห็นความสำคัญของการพัฒนากีฬาเบสบอล

จึงร่วมสนับสนุนกีฬาเบสบอลในปีนี้

โดยทีมชุดนี้เป็นการรวมตัวกันของน้อง

ผ่านการฝึกซ้อมและคัดตัวอย่างเข้มข้นซึ่งมีโอกาสที่จะก้าวมาประสบความสำเร็จ

ขณะที่นายอิซาโออาโอยามา

มองว่าจากการอยู่พัฒนาวงการเบสบอล

นักกีฬาของไทยมีคุณภาพและทักษะที่ดีขึ้น

ยังขาดสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานเช่น

วงการเบสบอลไทยพัฒนามาถูกทางแล้ว
เมื่อยี่สิบปีที่นี้นะครับปีที่แล้วเนี่ย

อันเช่นทีวีก็ไม่ออกมานะครับ
ปัจจุบันนี้มีเน็ตใช่ไหมฮะ
ก็ทุกคนรู้คือเว็บบอลไลน์นะครับ

คนที่ นักกีฬาเบสบอลก็มากเรื่อยนะครับ
ก็มีโครงการใหญ่เรื่อย
แล้วก็นักกีฬามากเรื่อยนะครับ

ยังไม่พอรังคิงก็ยังกลาง

ศูนย์ศูนย์เพราะฉะนั้นเราต้องให้สิ่งแวดล้อมสนามบ้าน
แล้วก็คนที่ประชาชนไทยก็ขอให้สนใจ
เข้ามาร่วมให้เชียร์อะไรประมาณนี้ครับ
ร่วมติดตามลุ้นผลงานของทีมยุวชนชุดนี้
ซึ่งพวกเขาจะก้าวไปสู่ความสำเร็จ
ด้วยการสนับสนุนในรูปแบบต่างอย่างต่อเนื่อง